ท้ายวันนี้เราพาไปกินอะไรอร่อย
เป็นขนมหวานสูตรโบราณกันหน่อยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเลยคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงขนมไทยก็คือนี่แหละค่ะ
สีเขียวสีชมพูสวยงามมากเลยนะคะ
เขาบอกเลยว่านี่เป็นขนมสูตรชาววังที่ทำยากมาก
ยิ่งถ้าเป็นสลิมเส้นเล็กด้วยแล้วเนี่ยนะคะโอ้โหเนี่ย
ยากสุดเลย คือเส้นมันจะฝอยเนอะ
แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรของคุณนิชมนต์ภัยบูลนะคะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพใช้เวลาช่วงว่างมาทำขนม
ซึ่งเป็นสูตรที่ถ่ายทอดมาจากคุณแม่

ทำทางขายทางไหนบ้างทางออนไลน์โซเชียลมีเดียต่าง
แล้วก็วางขายที่สหกรณ์ของโรงพยาบาลทุกวันพุธนะคะ

เด็ดเคล็ดลับก็คือว่าต้องทำน้ำเชื่อมทิ้งเอาไว้หนึ่งวันล่วงหน้า
ต้องเอามาอบควันเทียนให้หอมใช้หัวกะทิเข้มข้นนะคะ
ส่วนตัวสลิมนั้นก็จะใช้ใบเตยมาตำ
ตำน้ำไม่บดไม่อะไรที่แบบใช้เครื่องนะใช้มือเลยค่ะ
แล้วก็คันน้ำผสมกับแป้งถั่วเขียว
ต้องคอยคนตลอดแบบนี้ไม่ให้แป้งมันเป็นก้อนนะคะ
แล้วก็ผ่านกระบวนการใช้อุปกรณ์ในการกด
จะเป็นเส้นสริมลงมาใสสวย
จากนั้นก็บรรจุใส่กล่องพร้อมกับน้ำกะทิ
แล้วก็ต้องมีใบเตยหั่นเป็นท่อนวางคู่กันไปด้วย
จะได้กลิ่นหอมแล้วก็ขายในราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
เห็นกระบวนการทำแบบนี้แล้วอยากจะทดลองทานหน่อย

หรือจะไปสั่งได้ที่สหกรณ์โรงพยาบาลสุโขทัยทุกวันพุธ